ในวันพรุ่งนี้นายกรัฐมนตรีและก็คณะรัฐมนตรี
ก็จะมีการแถลงผลงานในรอบสองปีที่ผ่านมา

ซึ่งก็จะชี้ให้เห็นถึงการทำงานตามกรอบ สิบเอ็ด ข้อของรัฐบาล

ไทยรัฐทีวีได้รวบรวมความเห็นของนักวิชาการ
ทั้งทางด้านรัฐศาสตร์และเศรษฐศาสตร์
ที่มองการทำงานของรัฐบาลคอสช.

ถือเป็นบทพิสูจน์การบริหารประเทศ

นับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพัน
จวบจนปัจจุบันผ่านมาแล้วสองปี
กับหลากหลายปัญหาทั้งความไม่สงบภายในประเทศ
การเร่งฟื้นประชาธิปไตย
และการสร้างความเชื่อมั่นให้กลับคืนมา
ในมุมมองของนักวิชาการด้านรัฐศาสตร์ประเมินว่า

หากเปรียบเทียบกับปีแรกที่เข้ามาบริหารประเทศ
จะมีเพียงแค่ความชัดเจนของร่างรัฐธรรมนูล
ที่ทำให้รัฐบาลทำงานได้สะดวกขึ้น
ปีนี้รัฐธรรมนูญผ่านประชามติ
ดังนั้นรัฐบาลก็อาจจะทำงานได้คล่องตัวขึ้น
ไม่ต้องพะวงว่าจะต้องเขียนรัฐธรรมนูญใหม่
แต่ที่มีความเด่นชัดขึ้นก็คือว่า
การปราบปรามผู้ที่ กระทำทุจริต
อันนี้ก็ค่อนข้างจะมีความชัดเจนขึ้น
ในส่วนของกิจการด้านต่างประเทศ
รัฐบาลก็รู้สึกว่าสามารถที่จะ
ก้าวไปสู่สังคมโลกได้ดีขึ้นเมื่อรัฐธรรมนูญผ่าน
แต่สิ่งที่ทำให้ผลงานของรัฐบาลยังไม่มีความชัดเจน
เมื่อเปรียบเทียบกับ หนึ่ง ปีที่ผ่านมา
ยังคงเป็นสิ่งที่ประชาชนกังวลใจ
นั่นก็คือการปฏิรูปประเทศ
ทางด้านการศึกษาและปฏิรูปหน่วยงานราชการ
ระบบกระบวนการยุติธรรมและการปราบปรามคอร์รัปชัน
การศึกษาของเราเนี่ยเริ่มถอยหลัง
เริ่มให้ชาติในอาเซียนหลายชาติแซงหน้าไป
ซึ่งตัวเลขนี้มันจะจริงแค่ไหนไม่ทราบ
แต่ในแง่ของคนทั่วไปมีความรู้สึกว่า
ปัญหาการศึกษายังมีอยู่ค่อนข้างมาก
ขณะที่ผลงานทางด้านเศรษฐกิจของรัฐบาล
จากการประเมินตลอด สอง ปีที่ผ่านมาพบว่า
อัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจยังคงกระเตื้องขึ้นอย่างต่อเนื่อง
เมื่อเทียบกับครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อย

แต่สิ่งที่ยังคงทำให้ประชาชนมี
ที่ให้ความสำคัญกับบางกระทรวง
มากกว่าความจำเป็นของประเทศ
การจัดสรรงบเองเนี่ยมันก็มีจุดที่อาจจะเรียกได้ว่า
ผมจะขอวิพากษ์วิจารณ์ในแง่ที่ว่า
มีการเพิ่มงบประมาณของกระทรวงกลาโหมจำนวนมาก
ในขณะที่ไป ตัดลดงบประมาณของกระทรวงอื่น
หรือสัดส่วนของงบประมาณกระทรวงอื่น

ส่วนการเดินหน้าแก้ไขปัญหาของเศรษฐกิจ

คสช.จะต้องให้ความสำคัญ
โดยเฉพาะการกระจายรายได้ที่ปัจจุบัน

หลายอย่างก็ก็เดินมาถูกทางนะครับ
แต่ว่าอาจจะบางเรื่องอาจจะต้องให้น้ำหนักมากเป็นพิเศษ
อย่างเช่น การการกระจายรายได้

การยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขัน
ต้องเป็นการแก้ปัญหาที่รากฐานของปัญหาจริงๆ

ไม่ใช่เรื่องของการสร้างอารมณ์ความรู้สึกว่า
ได้มีการดำเนินการละเรากำลังจะดีขึ้น
แต่ว่าต้องไปแก้ที่รากฐานจริงๆ
ดังนั้นสิ่งที่รัฐบาลต้องทำต่อจากนี้ไป
คือการทำร่างยุทธศาสตร์ระยะยาว
ด้วยกระบวนการให้ทุกภาคส่วน
เข้ามามีส่วนร่วมให้มากที่สุด
เพื่อส่งมอบให้รัฐบาลจากการเลือกตั้งระยะต่อไป
พร้อมไปกับการเปิดกว้างให้มีเสรีภาพ

และดำเนินกิจกรรมทางการเมือง
เพื่อให้ประเทศกลับคืนสู่ประชาธิปไตย

สิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน